ผมชื่อพี่มิ้นครับ ตอนเกิดมาคุณหมอบอกว่าเป็น ไอ คิว ต่ำ ก็คือสมองเขาจะช้ากว่าคนทั่วไปครับ ไม่สบายบ่อยมากเลยครับ ไปหาหมอเดือนนึงนี่สี่ห้าครั้ง เขาเป็นโรคทางจิตเวชด้วย ผมไม่เคยอายครับที่มีพี่สาวแบบนี้ครับ ผมก็เลยพยายามให้เขาล่าเริงอยู่ตลอดครับ ชอบเขียนเกมสร้างเกม
พี่ผมอะครับไม่ได้เรียนนะครับ แต่ใช้อ่านหนังสือทำตาม
สงสารที่เขาเป็นแบบนี้ครับ
เครื่องที่เขาใช้อยู่ตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ด ปีแล้วครับ
แล้วผมก็อยากทำตามฝันให้พี่สาวให้สำเร็จครับ
กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง

ตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
สนับสนุนโดยปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัมอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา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
เข้าสู่รายการที่คุณผู้ชมจะได้พบกับเราสองคนเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ
กับเหล่าบรรดานนักสู้ชีวิตเพราะนี่คือรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
เคียงข้างกันเป็นประจำแบบนี้นะคะทางไทยรัฐทีวีค่ะคุณผู้ชมที่รัก
เคียงข้างผู้ที่ตกอยู่ในสภาวะลำบากแต่มีจิตใจที่ไม่ย่อท้อพร้อมจะสู้ไปด้วยกันค่ะ
เวทีอันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ค่ะพร้อมรอรับคุณผู้ชมมากหน้าหลายตาหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันมาแบบไม่หยุดไม่หย่อนค่ะมาได้เรื่อยๆค่ะ
วันนี้เช่นเดียวกันค่ะเป็นน้องวัยที่เรียกได้ว่ากำลังโตแต่มีหัวใจที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่และมีพลังงานบวกที่ดีเหลือเกิน
วันนี้เขาอยากมาสู้เพื่อพี่สาวของเขา ส่วนเรื่องราวชีวิตของเขาจะเป็นแบบไหนนั้นต้องไปชมภาพชีวิตของเขากันก่อนค่ะ ครับ
อนครับ แล้วเขาก็มีโรคแทรกซ้อนในร่างกายของเขาด้วย นี่ครับพี่สาวของผมครับ ชื่อพี่มิ้นครับ

รักมากครับรักเพราะว่าเขาเป็นพี่พี่คนเดียวของผม
ผมไม่เคยอายครับที่มีพี่สาวแบบนี้ครับ
ผมก็เลยพยายามให้เขาร่าเริงอยู่ตลอดครับ
เพื่อไม่ให้เขานั้นซึมเศร้าครับ
อย่างพาเขาเดินเล่นล่างวิ่งเล่นบ้าง
แล้วก็พาเขาเล่นกับหมาบ้าง

น้องภูมิเป็น เด็กที่ว่ามีความรับผิดชอบเยอะมาก
เขาเขาต้องช่วยเหลือแม่ทั้งงานบ้านทั้งการดูแลครอบครัว
ภูมิดูแลพี่สาวดีมากเลยค่ะ
พี่ไม่สบายเขาก็จะเป็นคนเช็ดตัวหายาให้กินหาน้ำให้กิน

เขาจะช่วยดูแลกระทั่งอาบน้ำเสื้อผ้าผมไปไหนก็จะหวีผมให้พี่
คอยดูว่าพี่สวยหรือยัง

อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเห็นว่าพี่สาวเขาเนี่ยไม่เหมือนคนอื่น
ความห่วงใยก็เลยมีเยอะ
น้องมิ้นนี่จะเป็นลูกสาวที่แม่ห่วงมาก
เพราะว่าเขาเป็นคนที่ว่าสมองช้า
แล้วก็มีโรคประจำตัวที่ซับซ้อน
เป็นพวกภูมิแพ้ร่างกายอ่อนแอ
แล้วก็คือเขาก็มาเป็นเกี่ยวกับด้านจิตเวชอะค่ะ
เลยทำให้น้องแบบมีความกังวลเป็นอะไรนิดหน่อย

แม่ก็เลยต้องอยู่ใกล้ชิดน้องตลอด
เพื่อคอยแบบบอกกับน้องว่าน้องไม่เป็นไรหรอกลูก หนูคิดไปเอง หนูลองยิ้มสิ เชื่อแม่หนูไม่เป็นไรเขาก็จะดีขึ้น ที่บ้านของผมนะครับ ก็ปลูกผักครับ เป็นพวกมะเขือพ
วงมะเขือเปราะแล้วก็พริกกล้วย
แล้วพอพวกนี้ออกดอกออกผลปั๊บ

เป็นคนปั่นจักรยานไปขายครับ

พี่มิ้นก็จะชอบแจกบ้างแถมบ้าง
บางทีต้นทุนเนี่ยสิบบาท
มิ้นก็จะขายลดลงไปเหลือประมาณห้าบาทเนี่ยครับ

พี่มิ้นใจดีมาก ขายไปแจกไป

แต่เขามีความสามารถพิเศษนะคะ
ด้านคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาจะเก่งมาก
เก่งจนบางทีเราคิดไม่ถึงเอ้ยทำไมลูกเราเก่งอย่างนี้นะ

สามารถตัด sound ให้ผมไปร้องเพลงได้

แล้วบางทีก็จะมีหาความรู้เพิ่มในเน็ตได้ครับ
สงสารที่เขาเป็นแบบนี้ครับ

แต่เขาทำไม่ได้เพราะด้วยร่างกายเขาด้วย

กลัวว่าด้วยโรคภัยไข้เจ็บของเขาแล้ว
ก็คือกลัวว่าเขาจะจากโลกนี้ไป
แม่พยายามนะพยายามทำทุกอย่างให้พี่น้องเนี่ย

เพราะว่าตัวแม่เองก็ไม่ค่อยสบายบ่อย
ก็คือมีโรคประจำตัวที่ต้องหาหมอตลอด

แม่ก็ทนทนจนวันที่ไปหาหมอนี่
หมอบอกทนมาได้ยังไงอยู่มาได้ยังไง

เราก็เลยสร้างกำลังใจให้ตัวเองว่าเราต้องอยู่ให้ได้
เพื่อที่จะได้ดูแลพวกเขาให้ถึงที่สุด
คอมพิวเตอร์ที่มีอยู่สเปคเครื่องมันต่ำค่ะ

เครื่องที่เขาใช้อยู่ตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ด ปีแล้วครับ
แล้วผมก็อยากทำตามฝันให้พี่สาวให้สำเร็จครับ

มาพบกับน้องภูมินะครับเด็กเล็กหัวใจใหญ่
มาขอสู้เพื่อฝันของพี่ครับ

สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับครับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

มากับพ่อแม่พี่สาวแล้วก็คุณลุงครับ

ยุ่งคุณแม่เจี๊ยบ แล้วก็คุณพี่มิ้น

เราก็ได้ชมเรื่องราวของน้องภูมิไปแล้ว
อยากจะซื้อคอมพิวเตอร์ให้กับพี่สาว
เห็นบอกว่าใช้มาสิบเอ็ดปีแล้ว

มันสามารถเปิดปิดเครื่องเองได้ครับ
ถูก

ที่บ้านอยู่ใกล้วัดอะไรไหม
ยังไงอยู่ดีทำไมถึงปิดเปิดเองได้
คือทำทำอยู่มันอยากจะปิดก็ปิดไปเองอย่างนี้เหรอ?

ทำไมวันนี้เราถึงสละตนเองเพื่อมาหาตังค์
จะซื้อคอมพิวเตอร์ให้กับพี่มิ้นเขาเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ?
ก็ในสายตาของผมก็พี่มิ้นเก่งมากครับ
สามารถตัดซาวเพลงให้ผมร้องเพลงเล่นได้ครับ

เรียนจากหนังสือครับ
แล้วก็เน็ตครับ
คือค้นคว้าหาความรู้ด้วยตัวเอง
พี่มีนสวัสดีค่ะ

พี่มิ้นชอบคอมพิวเตอร์เหรอคะ?
ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วค่ะ

ปีนี้หนูหนูใช้หนูไปสอบชิงทุนเอาคอมพิวเตอร์มา
เหรอเครื่องนี้คือได้มาจากการสอบชิงทุนของพี่มิ้นด้วย
คือเป็นทุนของสมเด็จ อุบลรัตน์นะคะ
แล้วก็ได้ทุนทุนปีหนึ่งหกพันบาท
แล้วก็จะสอบชิงทุนอีกทีนึงก็จะได้คอมมา
อย่างนี้เราต้องปรบมือให้พี่มิ้นก่อนเลย
เก่งนะ ทำได้นะไปสอบชิงทุนแล้วก็ได้คอมพิวเตอร์มา
มิ้นถ้าทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
มิ้นสามารถทำอะไรกับคอมพิวเตอร์ได้บ้าง
ทำโปรดิวเซอร์กับโปรแกรมเมอร์ทำทุกอย่างอะ

ทันสมัยนะเนี่ยที่พี่มิ้นคุยอยู่นะ

นะ คือ
มิ้นทำอะไรผลักดันมีส่วนร่วมในนี้ยังไง

พี่มิ้นทำไมถึงชอบคอมพิวเตอร์อะคะเอาจริง
ตอนแรกหนูมาเริ่มจากที่มีเขาสอน
เขาสอนอยู่แล้วค่ะสอนจนหนูจบมหก
แล้วหนูมาต่อมสทได้ปีนึง
หนูก็ตอบ เรียนด้านเอกคอมพิวเตอร์โดยเฉพาะ ค่ะ

เอาจริงนะคนปกติอย่างเรา

เป็นภาษาที่เราไม่เข้าใจเยอะมากเลย
ทำไมพี่มิ้นถึงมองเห็นและเข้าใจมันว่า

บางทีแบบเครื่องมันเสียหน่อยก็ซ่อมเอง

กำลังยืนคุยอยู่กับอัจฉริยะนะเป๊กว่า
ถ้าวันนี้นะภูมิทำได้นะ
คือจะได้สนับสนุนพี่สาวอย่างเต็มที่เลย
แล้วพี่นะระหว่างที่คุยกับพี่มิ้น
มาดูภูมิคือภูมิก็ยิ้มอย่างภูมิใจ
ถามต่ออีกนิดนึงพี่สาวเราเป็นคนยังไง

แล้วผมก็ชอบไปกอดเขาครับ

เหรอเวลากอดเขาแล้วเขาบอกก่อนเราว่ายังไง

มึงไปเร็วเลยกูรำคาญแล้ว
ทำไมเราชอบไปแกล้งเขาล่ะสิใช่ไหม
กอดเขาถ้ากอดธรรมดาเขาก็ไม่ว่า
แต่ชอบไปรัดเขาแรงครับ

อยากเห็นนะไปทำยังไงเขาเนี่ยไหนดูสิ

เวลาทำอย่างนี้แล้วภูมิรู้สึกอะไรกับพี่มิ้น

ทำไมเราต้องรัดเขาขนาดนั้นเราไม่ใช่งูเหลือมอะลูก

มีความสุขครับที่มีพี่สาว
มองในมุมที่สุขภาพของพี่มิ้นกันบ้างนะคุณแม่

มิ้นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอะไรบ้างคุณแม่คะ

โรคหัวใจหอบหืดแล้วก็ที่เป็นก็คือ
ที่เขาเป็นแบบจิตวิตกกังวลอะไรของเขาที่ว่า

อาการเวลาวิตกกังวลเป็นแบบไหนคะ?

ก็บางทีแบบแบบว่า
เนี่ยแม่หนูปวดหัวนะหนูกลัวมากเลยเนี่ย

เชื่อแม่เถอะหายใจไว้ไม่ตายอะ

หนูต้องหายนะหนูจะเป็นนะถ้าเป็นแล้วไม่ได้ไปนะ

แต่ถ้าวันไหนถ้าเกิดเขาแบบเป็นไข้

แม่ก็จะต้องเอาใส่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ผ้าขม้ามัด
ขับมือไซค์พาลูกไปหาหมอค่ะ

เราต้องนอนโรงพยาบาลกันเป็นเดือน
เขาดูแลตัวเองได้ระดับไหนคะ

ไม่มีใครอยู่บ้านเลยพี่มิ้นอยู่ได้ไหม
ได้เป็นพักนะคะแต่นานไม่ได้

เขาจะกังวลว่าเฮ้ยไม่มีใครอยู่เขาจะเริ่มแบบเหมือน

แม่เคยห่างกันไปนานแล้วเขากังวล

แล้วอย่างนี้คุณหมอบอกว่ามีทางรักษาให้หายได้ไหมฮะ

ให้เขาทำในสิ่งที่เขาชอบแล้วก็คือดูแลเรื่องการกินยาค่ะ
คือให้เขาทำในสิ่งที่เขาชอบเขาจะได้ลืมคิดในเรื่องกังวลไป

นี่ยืนคุยกับคุณแม่มาสักครู่นึงแล้วเนี่ย
เป๊กเห็นแต่พลังฮึดเนาะคุณแม่เนาะ ค่ะ
พลังฮึดแล้วก็พลังที่จะสู้ ดูแลครอบครัวนะคะ

เพราะว่าวันนี้เราอยากให้น้องภูมิเนี่ย
เขาทำในสิ่งที่เขาตั้งใจไว้ให้สำเร็จ

เราก็จะเริ่มเกมกันเลยจะได้ชื่นใจก่อน

ตัวเขาเองก็จะได้ผ่อนคลายกว่านี้อีกสักนิดนึง
ต้องการเงินไปซื้อคอมพิวเตอร์ให้กับพี่สาว
รายการของเรานะครับก็มีเงินทุนสูงสุดให้กับนักสู้ชีวิตนะครับ
ภูมิคงจะทราบดีหนึ่งล้านบาทถ้าทำได้สิบเพลง
ทีนี้อาก็จะถามภูมินะครับ
ผมต้องการเงินทุนจากรายการของเราเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิต เท่าไหร่ครับ

มาเริ่มกันเลยนะครับมาเริ่มกันที่เพลงแรกเลยนะครับเพลงที่หนึ่งเพลงนี้มีมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
ถ้าทุกท่านพร้อมอินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ

ไหม รู้ไหม คุณตาเคยเปิดให้ฟังครับ

แล้วยังไงร้องได้ไหม

ถ้าภูมิไม่มั่นใจทางเรามีตัวช่วยให้สามตัวช่วยนะครับ
เพลงแรกเนี่ยหยุดไม่ได้
ยังไงก็ต้องแข่งต้องร้องเพราะว่ายังไม่มีเงินที่สะสมเอาไว้
ถ้าคิดว่าจะร้องแค่สามเพลงนะครับตัวช่วยมีตั้งสามตัวช่วยที่เลือกได้
นะครับก็ลองไตรตรองดูนะครับมีเวลาคิด
เพลงแรกนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

พี่มิ้นน้องภูมิกำลังจะร้องเพลง
เพื่อหาเงินไปซื้อคอมพิวเตอร์ให้พี่มิ้น
เพื่อให้พี่มิ้นได้ทำในสิ่งที่รัก
เพื่อให้จิตใจจะได้เบิกบาน

ให้สุด ตะโกนดังหน่อยบอกภูมิสู้ ภูมิสู้
อืม

กำลังใจจากครอบครัวเต็มที่

เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้

เพลงมาครับ

ที่สะอื้นฟื้นระทม
ขลุยครางครวนพี่หวนคะนึง
ถึงเจ้า ฟังเสียงริ่งรีตราว
พี่ยิ่งเศร้า ไม่ไหว
น้องจากนายหน้าจากจร
สู่กรุงเทพมหานคร
ตาตรอนมิตอบจดหมาย
ได้ข่าวดีเจ้าฟ้าเทพีชาวไร่
ลืมรักเก่าเราไว้
สิ้นเยื่อใย ลืมลง
โอ้ เจ้ากลอยดาวน้อยบ้านนา
จากดอกย่าไปเป็นดารา
สูงส่ง
พี่พลอยปลื้มถึงน้องจะลืมพี่ลง
อย่าเริงลง
น้องเอ๋ยเจ้าจงระวัง
วิวภัยครางเขาลมอ่อนโอน
ต้นตาลเดียวสุดฟื้

ดังคนศูนย์สิ้นความหวัง
ขลุยบันเลงเจ้ารับฟังเพลงพี่บ้าง
กลอยเอ้ยอย่าลาร้าง
หนุ่มเดิมบางสุพรรณลงคอย
ตอนหลังนี่วูบบ่อยไหมคะเนี่ย

เขาไปขับ ไปกับลูกสาวสองคน ไปกี่คน